ก็เนี่ยยุคสมัยนี้แหมใครไปไหนมาไหน
เขาก็ถ่ายรูปเก็บภาพกันทั้งนั้นนะคุณผู้ชมค่ะ

วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดู

คุณผู้ชมได้ดูรูปนำร่องกันไปก่อนดีกว่านะ
เป็นการรวมช็อตขำของน้องหนูหลายบ้านกันเลยคุณผู้ชม
เริ่มกันที่นี่เลยสายฟ้าพายุค่ะ
ลูกของแม่ชมพู่อรยานะน้องสายฟ้าพายุเนี่ย
ด้วยความว่าอย่างที่บอกไปคุณแม่เขาชอบสแนปไงรูปเผลอรูปอะไรอย่างนี้
แบบไม่ต้องหนึ่งสองสามแชะเนี่ยเห็นช็อตน่ารักบ่อยเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นน้องเต้ายูนะคะดูรูปเลย
เห็นกล้องทีไรก็คือเล่นกล้องตลอดนะ
อันนี้ไม่รู้ว่าแอบกินมะนาวก่อนถ่ายรูปหรือเปล่านะ
รวมไปถึงพี่สายเนี่ยเขาก็จะมาแนวเทลนด์หวานหน่อย
เห็นแล้วก็แบบยิ้มตามไม่หุบเลยคุณผู้ชมดูสิ

ส่วนบ้านนี้ค่ะสองสีพี่น้องดีแลนด์เดมี่นะคะ
บ้านนี้ลูกสาวลูกชายแม่ลิเดียคุณผู้ชมค่ะดูสิ
คู่นี้ไม่ธรรมดาลูกสาวน้องเดมี่เนี่ยด้วยความว่าหน้าตาบ้องแบ๊วไง
แล้วตาก็หวานกลมเป็นเอกลักษณ์เลยนะ
โพสต์ท่าหน้าไหนก็สวยไปหมดเลยน่ารักไปหมดเลย
ปากจู่ยิ้มกว้างตาโตถลุงตาด้วยก็มี
แฟนคลับบอกว่าเห็นแล้วหมั่นเขี้ยวนะฮะ
ส่วนพี่ชายที่แสนดีน้องดีแลนด์ก็น่ารักไม่แพ้กันค่ะ
นี่ยิ้มกว้างสุดใจไม่รู้ว่าคุ้นที่แบบว่าไปหาป้าหมอบ่อย
ยิ้มโชว์เลยนะฮะเกรงจนกล้ามคอขึ้นไปเลยจ้า
ก็ถือเป็นพี่น้องอารมณ์ดีมากนะบ้านนี้นะ
เป็นสระอิเลยแล้วก็เป็นสายแฟร์นะเพราะคุณแม่เขาแต่งตัวเก่งใช่ไหมนะ
คุณแม่ก็ถ่ายรูปน้องดิสบ่อยเลย
มีมุมเทลนด์ก็มีนะคุณแม่อุ้มก็เลยเอาภาพลูกสาวมาลงเป็นสีสันให้อินสตราแกรมค่ะ
ดูคุณทำหน้าทำท่าทำทางนะคะหมั่นเคี้ยวมากเลย
บางทีเนี่ยถือดอกไม้หวานนะแต่ดูท่าเขาห้าวเป้งปลา
หรือจะทำตาโตใส่กันไปเลย

ก็มาดิครับอะไรอย่างนี้โอ้นะคะท่าไหนดิสก็เป็นขวัญใจของพี่ๆนะคะ
อันนี้ท่านี้ยอดฮิตมากเชื่อว่าลูกสาวหลายบ้านทำกันท่านี้

แล้วพลอยเราเวลาบอกน้องที่บ้านสอนท่าอะไรคะ?
บอกให้อยู่นิ่งก่อน อยู่เฉยนะลูกนะ

คุณวิ่งได้เดินได้เหมือนบ้านนี้นะคะ